ความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมก่อนนะครับ
ต้องบอกว่าก็เข้มข้นแล้วก็ตึงเครียดพอสมควรนะฮะ

พรุ่งนี้ สิบสี่ นาฬิกาอนุสวรีประชาธิปไตย
เขารวมตัวกันในชื่อกลุ่มคณะราษฎรหกสาม
แต่วันนี้มีแนวร่วมบางกลุ่มเดินทางมาปักหลักมายึดพื้นที่ก่อนในช่วงบ่าย
สุดท้ายถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยขอคืนพื้นที่ไป
เนื่องจากมีเรื่องของขบวนเสด็จนะฮะในช่วงเย็นนะครับ
มีแกนนำที่ถูกจับกลุ่มไปล่าสุดเมื่อช่วงเย็นเย็นค่ำ
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็เลยนัดรวมตัวกันแล้วไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อเรียกร้องให้ปล่อยเพื่อนของเขา

ติดตามจากรายงานสดของผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวทรัฐทีวี
จะรายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับ
ค่ะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์การสลายการชุมนุมของกลุ่มดาวดินนะคะ
ที่บริเวณอนุสาวรีประชาธิปไตยค่ะ
ก็เป็นเหตุให้มีการประกาศให้มารวมตัวกัน
ที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
เพื่อที่จะกดดันให้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
ปล่อยตัวแกนนำกลุ่มดาวดินทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนที่ถูกจับกลุ่มตัวไปนะคะ
ที่สุดแล้วนะคะใช้เวลาในการชุมนุมที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ได้มีการประกาศแยกย้ายค่ะ

กลุ่มคณะรัศดรอีสานค่ะ
พร้อมมวลชนได้นัดรวมพลเคลื่อนออกจากอนุสาวรีประชาธิปไตยค่ะ
หลังจากตำรวจเข้าสลายการชุมนุมของกลุ่มดาวดิน
และจับตัวแกนนำพร้อมผู้ชุมนุมไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คน
ซึ่งนายพระฤทธิชีวรักษ์แก่นำกลุ่มคณะราชสดร

จะเดินเท้าไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่มีคำสั่งให้สลายการชุมนุมของกลุ่มดาวดิน
พร้อมกับมีการใช้ความรุนแรงกับกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
จากนั้นนะคะนายพระฤทธิ์ได้ประกาศเตรียมพร้อมให้มวลชนค่ะ
พร้อมเดินเท้าไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งตลอดเส้นทางที่เดินจากสกายวอล์กมาถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ก็ได้มีการตะโกนตะโกนเป็นระยะค่ะว่าไผ่เพื่อนผมมาตลอดทางค่ะ
ขณะที่ด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการจัดกำลังตำรวจหนึ่งกองร้อย
ควบคุมทางทางเข้าออกของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ไม่อนุญาตให้บุคคลที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
และเมื่อขบวนของกลุ่มคณะราษฎรอีสานมาถึงที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ได้มีการตะโกนเรียกร้องให้ปล่อยตัวแก่นนำที่ถูกควบคุมตัวภายในคืนนี้ค่ะ
และหากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังเพิกเฉยทางกลุ่มก็ประกาศนะคะว่าจะปักหลักชุมนุมตลอดทั้งคืนค่ะ
พร้อมกันนี้ค่ะระหว่างที่แกนนำปราศัยบนรถขยายเสียงนั้นนะคะ
แก่นนำบางส่วนพร้อมกับมวลชนก็ได้นำสีไปสาดใส่ป้าย ตรงทางเข้าสตชค่ะ
ซึ่งก็ทำให้นายพาริศที่อยู่ระหว่างการประสัยอยู่บนรถขยายเสียงนะคะหันกลับไปสั่งให้หยุดการสาดสี
เพราะการชุมนุมของกลุ่มของกลุ่มผู้ชุมนุมที่มาเรียกร้องที่ด้านหน้าสตชนั้นนะคะเป็นการเรียกร้องอย่างสันติค่ะ
ซึ่งก็ยืนยันนะคะว่าจะไม่มีการใช้ความรุนแรงหรือทำลายทรัพย์สินเหมือนกลุ่มผู้ชุมนุมบางกลุ่ม
ที่เคยทำที่เคยมาทำลายป้ายของสตชเมื่อหลายปีก่อนไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนค่ะ
ทางนี้ค่ะหลังขึ้นปลาใสแล้วก็มีการเจรจาระหว่างแกนนำและตำรวจค่ะ
ทางตำรวจก็ได้มีการแจ้งกับทางแก่นนำกลุ่มคณะราชนะคะ
ซึ่งบอกว่าจะยอมถอยแนวกั้นไปหนึ่งเก้านะคะ
เพื่อที่จะไปอยู่หลังแนวแผงรั้วเหล็กเข้าไปด้านในของสตช.
ซึ่งก็ทำให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะพอใจแล้วก็ปรบมือค่ะ
ซึ่งบรรยากาศในการชุมนุมที่ด้านหน้าสตชนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าใช้เวลาในการกดดันเรียกร้องให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ปล่อยตัวแกนนำทั้งยี่สิบเอ็ดคนค่ะใช้เวลาในการเรียกร้องกว่าสองชั่วโมงค่ะที่สุดแล้วนะคะ
เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีค่ะ
นายพระฤทธิ์นะคะก็ได้ประกาศแจ้งให้มวลชนค่ะยุติการชุมนุม
แล้วก็ให้ทุกคนแยกย้ายกลับนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องมีการชุมนุมใหญ่
และนัดให้ทุกคนเดินทางมาที่อนุสาวรีประชาธิปไตยในเวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ
ทำให้สถานการณ์บรรยากาศที่ด้านหน้าสตชตอนนี้นะคะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ
ถนนบริเวณด้านหน้าสตชก็คือถนนพระรามหนึ่งขาเข้านะคะ
จากเดิมที่ก่อนหน้านี้ได้ปิดการจราจรตอนนี้ก็สามารถกลับมาใช้การจราจรได้ปกติแล้วค่ะ
ทั้งหมดคือบรรยากาศที่เกิดขึ้นบริเวณด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ขอบคุณครับคุณสุริวัลครับก็เป็นสถานการณ์ต่อเนื่องมาจากเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะฮะ
ใช่ค่ะภาพที่ได้เห็นเมื่อสักครู่นี้คือสถานการณ์ล่าสุดนะคะ
ทีนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมเห็นภาพบรรยากาศแบบภาพรวมตลอดทั้งวันที่ผ่านมาของวันนี้นะคะ
คือเริ่มมีการวุ่นวายเกิดขึ้นเนี่ยก็คือช่วงประมาณบ่ายสองโมง
เพราะว่ามีกลุ่มแนวร่วมการชุมนุมก็คือกลุ่มดาวดินเนี่ยนะคะ
มาร่วมชุมนุมจะปักหลักค้างคืนเพื่อที่จะชุมนุมต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้
แต่ว่าเจ้าหน้าที่มีการประสานว่าจะต้องขอเคลียร์พื้นที่
เนื่องจากว่ามีขบวนเสด็จจังหวะนั้นก็มีการปะทะและมีเหตุชุลมุนเกิดขึ้นนะคะ
เดี๋ยวย้อนกลับไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงบ่ายกันหน่อยค่ะ
ของกลุ่มดาวดินในครั้งนี้นะคะ ถูกรวบตัวขึ้นรถต้องขังเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะตำรวจ มีความพยายาม จะใช้กำลังนะคะ นี่คือภาพเมื่อช่วงบ่ายนะคะ ตำรวจจับกลุ่มไผ่ดาวดิน แกนนำกลุ่มดาวดินขึ้นรถไปนะคะ ครับ
นี่เป็นรถผู้ต้องขังนะคะคือภาพที่เห็นก็คือจับไผ่ดาวดินขึ้นไปเนี่ยเป็นคนสุดท้าย
ปะทะกันมีเหตุวุ่นวายกันตั้งแต่เวลาประมาณบ่ายสองโมงสิบห้านาทีค่ะ
คือทางตำรวจสน สำราญราชเนี่ยนะคะประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาย
ขอความร่วมมือกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มดาวดิน ซึ่งก็มีนายจตุพัฒน์บุญพัฒรักษาหรือไผ่ดาวดิน
ก็ไปปักหลักกลางเต็นต์เพื่อที่จะค้างคืนก็คือที่หน้าร้านแมคโดนัลอะนะคะ
หน้าโรงเรียนสตรีวิทยาบริเวณอนุสวรีประชาธิปไตยก็เตรียมจะชุมนุมกันต่อพรุ่งนี้
แต่เจ้าหน้าที่ขอคืนพื้นผิวการจราจร แล้วก็ให้กลุ่มผู้ชุมนุมขึ้นไปอยู่บนทางเท้า
เพื่อให้ตำรวจจัดการจราจร เพื่อที่จะเคลียร์เส้นทางนะคะ
เพราะว่าจะเป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน ก็มีการชุมนุมคือคนเยอะนะคะ
ก็มาอยู่บนพื้นผิวการจราจรด้วยมีรถด้วยรถกระบะติดเครื่องขยายเสียง
จอดอยู่ริมถนนมีการปราศัยย่อยกันด้วย เจ้าหน้าที่พยายามเจรจาก่อนนะคะ
แต่ว่าการเจรจาไม่เป็นผล ก็เลยมีการขอกำลังกองร้อยควบคุมฝูงชน
จากกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง ห้ากองร้อย ห้ากองร้อยนี่เจ็ดร้อยนายนะคะ
มาตั้งแถวเป็นแนวเลยค่ะเพื่อที่จะขอคืนพื้นที่
ไม่ถึงสิบนาทีค่ะกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์เพื่อการชุมนุม
ก็เดินทางมาสมทบนี่นะคะเจ้าหน้าที่มากันเจ็ดร้อยนาย
นี่เป็นช่วงก่อนที่จะถูกจับในช่วงสุดท้ายนะ
จะเห็นว่าไผ่ดาวดินเขาอยู่บนรถเครื่องขยายเสียง
คือทีนี้ค่ะ ต่างฝ่ายเนี่ยก็เริ่มเหมือนกับมีการคล้องแขน
ไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าถึงรถเครื่องเสียงนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยฮะ
แต่เจ้าหน้าที่เองก็จะไม่ให้มวลชนลงมาบนถนนเนี่ยค่ะ
มันก็เลยมีการประจันหน้ากันอยู่ตรงนี้นะคะ
เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เขายืนเรียงกันอยู่
อะไรกันด้วย ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ยืนเรียงกลุ่มมวลชนก็เหมือนกับเรียงหน้าคือ
ประจันหน้ากันอยู่กับเจ้าหน้าที่ค่ะ
ตำรวจก็กระชับพื้นที่เข้าไปเรื่อยเห็นไหมคะ
ค่อยกระชับพื้นที่กระชับพื้นที่ไป
กลุ่มผู้ชุมนุมตอบโต้ด้วยการสาดสี
นี่ค่ะสาดสีเห็นไหมคะตัวจะเปื้อนสีสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ
สาดสีแล้วก็มีการคว่างปลาถุงใส่สีน้ำอะค่ะ
อย่างที่เห็นก็จะพื้นเป็นเปื้อนสีเจ้าหน้าที่ก็เครื่องแบบก็เปื้อนสีแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่เทศกิจก็มารื้อเต็นต์บางส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุม
มันก็จะมีการยื้อกันอยู่สักพักหนึ่งจังหวะตรงนี้ค่ะ
แต่ตำรวจเนี่ยค่ะเร็วค่ะตำรวจใช้เวลาเร็วเลย
มีการลื้อเต็นต์นะคะแล้วก็ใช้เวลาอย่างรวดเร็ว
จับกลุ่มแกนนำขึ้นรถผู้ต้องขังครับมีผู้ชุมนุมคนนึงนอนอยู่บนพื้น
แล้วก็พยายามชี้เหมือนกับว่าตัวเองเจ็บอันนี้ก็ควบคุมตัวแกนนำ
ที่จะนำขึ้นไปบนรถผู้ต้องขังนะคะ
ก็มีคนที่นอนอยู่บนพื้นนี่ค่ะแล้วก็ชี้ไว้ที่คอ
ไม่แน่ใจว่าโดนอะไรเหมือนกับเจ็บอะไรสักอย่างนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปดูไปช่วยนะคะสุดท้ายเนี่ยสถานการณ์วุ่นวายมันก็สิ้นสุดลง
ด้วยการจับแกนนำคนสุดท้ายขึ้นรถผู้ต้องขังไปก็คือไผ่ดาวดินค่ะ
ไผ่ดาวดินออกจาก บริเวณด้านหน้าร้านแมคโดนัลค่ะ
มีการสั่งการให้ทางเจ้าหน้าที่เทศกิจเขตนะคะ
ได้กระชับพื้นที่ไปเช่นกันนะคะ

จะชุมนุมอยู่ที่ตรงนี้นะคะ
เทศกิจได้เข้าไปลื้อเต็นต์แล้วนะคะ
มีการปฏิบัติภารกิจกันสองฝั่งนะคะ

ก็บีบกระชับวงล้อมไปที่

มีการปาสีใส่กลุ่มผู้ชุมนุมด้วยค่ะ
มีการสาดสีใส่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะตอนนี้
ตำรวจก็ยังยืนยันนะคะว่าจะเข้าไปข้างในให้ได้นะคะ
กลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณด้านหน้าด้านหน้าร้านแมคโดนัลนะคะ
ก็ มีการสาดสีออกมาแล้วค่ะ
แล้วก็มีการปะทะกันแล้วนะคะ

มีการรวบตัวกลุ่มผู้ชุมนุมบางคนแล้วค่ะ
เหตุการณ์ที่อนุสาวรีประชาธิปไตยนี่นะคะ
ตึงเครียดเป็นอย่างมากเลยค่ะ

ตำรวจ ได้ตัดสินใจใช้กำลังนะคะ
เพื่อที่จะ เข้าไป รวบตัวแกนนำค่ะ

ถูกควบคุมตัวขึ้นรถต้องขังไปเป็นคนที่สามแล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้มีแกนนำคนที่หนึ่งและคนที่สอง

ถูกตำรวจรวบขึ้นไปรถต้องขังแล้วนะคะ

ภัยดาวดินเป็นแก่นนำของกลุ่มดาวดินในครั้งนี้นะคะ
ถูกรวบตัวขึ้นรถต้องขังเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ

ตำรวจมีความพยายามจะใช้กำลังนะคะ
นี่นะคะคือผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดนะคะ

เมื่อช่วงบ่ายช่วงเย็นที่ผ่านมาเป็นภาพ
จังหวะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไล่เรียงกันไปตั้งแต่บ่ายสองโมง
คุณสิริวัลยืนอยู่ข้างหลังเจ้าหน้าที่ตรงนี้นะคะ
พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตราค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็ไปเจรจากับผู้หญิงคนนึงนะคะ
ก็เพื่อมีการประสานให้คลี่คลายเรื่องของสถานการณ์
หลังจากที่ภัยดาวดินถูกคุมตัวไปแล้วเป็นคนสุดท้ายของแก่นนำผู้ชุมนุม
ไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ไปเรื่อยค่ะ

คือตอนนี้นะคะหลังจากควบคุมตัวแกนนำขึ้นรถไป

เนี่ยค่ะตำรวจเจรจากับผู้หญิงคนนี้นะคะ
ก็คือเป็นหนึ่งในผู้ประสานการชุมนุม

ด้วยการที่มีคำสั่งให้ตำรวจถอนกำลังออกมาก่อน
ส่วนผู้ชุมนุมเองก็ต้องถอยร่นขึ้นไปบนทางเท้า

สถานการณ์ก็เลยคลี่คลายลง
ตอนนี้จับไปทั้งหมดกี่คนแล้ว อ้าวก็เดี๋ยว ตรวจสอบก่อนนะ ไปตรวจสอบมาเลยพี่จับกี่คน ไม่เบื้องต้นนี่ขอ เคลียร์พื้นที่ก่อน ต่างคนต่างถอยก่อนเก็บเก็บขึ้นเก็บขึ้นฟุตบาทก่อนพี่ตำรวจถอย ไม่ตรงนั้นเดี๋ยว เปิด ไม่ใช่พี่เขาเปิดการจราจรก่อนตำรวจถอยม็อบถอยก่อน ขอขอเคลียร์ เคลียร์พื้นที่ก่อนครับ ขอเคลียร์พื้นที่ ไม่แล้วคนที่โดนจับไปจะยังไง อย่าเอาแต่ได้

ก็เดี๋ยวตั้งโต๊ะคุยกันไงตอนนี้เคลียร์ทางก่อน
นะ เงื่อนไขที่จะปล่อยได้คือเราต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับดำเนินการตามกฎหมายโทษหนักน้อยแล้วแต่ที่พวกเราทำลงไป คุยกับลูกเกดว่าที่จับไปเป็นยังไงไงแต่นี้เปิดการจราจรด้วยเคลียร์ถนนด้วยเอางี้กันแล้วกันนะ เอางี้ พวกเราอยู่บนฟุตบาท ตำรวจ เอาฟุตบาท
ตรงนี้เป็นเรื่องที่จะคุยกันใน step ต่อไป ตอนนี้ตำรวจถอยม็อบอยู่บนฟุตบาทเคลียร์ อันนั้นเป็น step ถ้าไม่ไปคืนนี้นะ
นั่นคือ step ต่อไปเอาอันนี้ก่อนนะพี่อุ๊ดนะไปโอเคข้อสองถอยไป

เจ้าหน้าที่ถอยกลุ่มผู้ชุมนุมถอยขึ้นไปบนทางเท้า

ทีนี้ค่ะไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ต่อไปค่ะ
พอถึงเวลาประมาณสี่โมงครึ่งตอนเย็นนะคะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดของกรทมก็ไปฉีดน้ำล้าง

ตำรวจก็ประกาศเตรียมเปิดพื้นผิวการจราจรให้เป็นปกตินะคะ
แล้วก็ไปยืนเข้าแถวคล้องแขนกั้นระหว่างทางเท้า
และอนุสวรีประชาธิปไตย
วลชนเองก็นำแผงเหล็กกั้นพื้นที่
ที่บริเวณปากซอยดำเนินกลางเหนือนะคะ
แบบนี้ค่ะก็เอาแผงเหล็กมากั้น
มีผืนผ้าใบแบบนี้ค่ะ
พอถึงช่วงเวลาที่ขบวนเสด็จผ่านเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ

ตำรวจก็เข้าเจรจาขอให้ผู้ชุมนุมบางส่วน
ถอดหน้ากากอนามัยและแว่นตา
ให้ยืนอยู่ในความสงบช่วงขบวนเสด็จผ่าน
แล้วก็ให้ตัวแทนผู้ชุมนุมขึ้นพูดบนรถปราศัย
ที่ยังอยู่บนถนนเนี่ยให้ลงมา นี่นะคะ ที่พูดปราศัยอยู่บนรถให้ลงมา
อยู่ได้แต่ให้อยู่อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้
พอขบวนเสด็จผ่านค่ะก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ก็ได้มีการปราศัย ได้มีการตะโกน ได้มีการชูสามนิ้ว
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็กันไม่ให้ไม่ให้คนมวลชนที่ไปชุมนุม
วิ่งลงมาบนพื้นผิวการจราจรแต่กลุ่มผู้ชุมนุม
ก็แสดงเชิงสัญลักษณ์ในลักษณะแบบนี้
ขณะที่ขบวนเสด็จผ่านค่ะไปดูบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ

ก็เป็นการตะโกนเรียกร้องเหมือนกับที่ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อช่วงค่ำนะฮะ

เพราะว่ามีแกนนำของเขาแล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมของเขา
ถูกควบคุมตัวไปวันนี้ยี่สิบเอ็ดคนด้วยกัน
ท่านผู้ชมครับตอนที่เจ้าหน้าที่ได้ไปขอคืนพื้นที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตย
ตรงจุดกลางถนนนะนะ แล้วก็ควบคุมตัวแกนนำผู้ชุมนุมไป
แล้วก็ผู้ชุมนุมด้วยรวมแล้วยี่สิบเอ็ดคนเนี่ย
ภาพที่ควบคุมตัวไปเนี่ยก็มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วไปไหน ค่ะ

หลังจากที่เจ้าหน้าที่กระชับพื้นที่ขอคืนพื้นที่ตรงนั้นไปนะครับ

แกนนำกลุ่มดาวดินนะฮะ
ที่เขามายึดพื้นที่ในวันนี้เนี่ยแล้วก็ถูกควบคุมตัวไป

เขาก็ได้เฟซบุ๊กไลฟ์ บนรถคุมตัวผู้ต้องหาของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
คือตอนที่ไผ่ดาวดินไลฟ์เฟซบุ๊กไปกับเพื่อนที่อยู่บนรถคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ย
บอกว่าเขาถูกจับถูกควบคุมตัวกันมาเนี่ยสิบเก้าคน
แต่ก็มีบางคนที่ยังหากันไม่เจอ
เพราะว่าถูกจับแยกย้ายกันไป
ถ้าฟังจากไผ่ดาวดินณขณะนั้นในช่วงเวลานั้นบนรถคันนี้นะฮะ

บอกว่าทีแรกก็บอกเหมือนก็บอกไม่รู้จะไปที่ไหนนะ
แต่พอรถไปสักระยะหนึ่งเนี่ยบอกว่าเออผมผ่านตรงนี้ตรงเนี้ย
ตอนนี้ถูกคุมตัวมาที่กองบังคับการตำรวจระเวนชายแดน
ท่านผู้ชมครับ โดนควบคุมตัวทั้งหมดสิบเก้าคนนะครับ สิบเก้าคนใช่ไหม คนโดนแล้วก็ สิบเก้าคนครับ

กูก็จะร้องไห้แล้วกูช่วยอะไรไม่ได้
แล้วพอกูวิ่งกลับมาแม่งรวบผม

สู้พี่สู้ เราสู้อย่างเดียวเรายังไม่แพ้

เรายังไม่แพ้เว้ย เราไม่ได้แพ้ ผมเห็นคนโดนตีต่อหน้า ผมเห็นน้องผมแต่ละคน โดนลากไปผมเห็นไอ้โน่โดนลากโดนตีผมอยากลงไปผมไปไม่ได้พวกเราเพิ่งมาตั้งอะ ทำไมทำกันขนาดนี้
นี่คือไผ่ดาวดินนะฮะที่ร้องไห้ด้วยนะครับ
นายชัยอมรแก้ววิบูลพันธ์นักร้องดังนะครับทุกผู้ชมครับ
ซึ่งแอมมี่ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กด้วยนะครับ

หลังจากที่ถูกควบคุมตัวไประหว่างที่เขาอยู่บนรถเนี่ยฮะ
เขาก็ถ่ายภาพกับเพื่อนของเขานะครับ
แล้วก็โพสต์ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับ
บอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวผมไปไหนไม่รู้

ขอให้ทุกคนสู้ต่อไปออกมาแสดงพลังมวลชนวันพรุ่งนี้สิบสี่ตุลาคม
แล้วก็ติดแฮชแท็กให้มันจบที่รุ่นเรานะฮะ

ทีนี้ค่ะก็มีรายชื่อของแก่นนำและกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่ถูกควบคุมตัวไปไว้ที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง
คลองห้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ก็มีไผ่ดาวดินนายจตุพัฒน์บุญพัฒน์บุญพัฒน์รักษาแอมมี่ชัยอมร
นี่นะคะ ยาใจ เปาภูมิ กิ่งกู๊ดบาสบีม
ก็จะเป็นชื่อเล่นนะคะครับแล้วก็มีชื่อจริงขึ้นอยู่หน้าจอตามนี้นะคะ
ก็มีบางคนที่เป็นกลุ่มผู้ชุมนุมที่ทีมข่าวของเราอาจจะไม่ได้มีรายชื่อมานะคะ
ก็จะต้องไล่เรียงรายชื่อตามนี้นะคะ นี่ค่ะ
ครบถ้วนนะคะกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ที่ถูกควบคุมตัวไปทีนี้ค่ะพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ผู้ชุมนุมบางคนนะคะถูกนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสนสำราญราช
ข้อหาก็คือไม่ขออนุญาตการชุมนุมตามพรบการชุมนุม
โดยหลักเนี่ยค่ะไม่ว่าจะมีการชุมนุมในสถานที่ใด
เจ้าหน้าที่ตำรวจมีหน้าที่ในการดูแลความสงบเรียบร้อย
แต่อยากจะฝากถึงการกระทำที่สุ่มเสี่ยงเข้าข่ายผิดกฎหมาย
ก็อยากให้ช่วยกันมีสตินะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็คงจะไม่ได้ใช้มาตรการทางด้านนิติศาสตร์
หรือว่าด้านกฎหมายแต่เพียงอย่างเดียวก็ใช้หลักรัฐศาสตร์ในการดำเนินการด้วย
เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าก็จะเน้นเรื่องของการพูดคุยพูดจาเจรจาเป็นหลัก
เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากกว่าค่ะ
สำหรับข้อหาที่ตำรวจตั้งข้อหากับ ยี่สิบเอ็ด คนที่ถูกควบคุมตัวในวันนี้นะครับ
สรุปแล้วจะมีแปดข้อหานะครับทุกผู้ชมครับ
ข้อหาที่ตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ชุมนุมไปนะครับ
สนสำราญราชนะฮะดำเนินคดีกับยี่สิบเอ็ดคนนี้ข้อหาดังนี้ครับ
ตามหน้าจอเลยนะฮะมีเรื่องของการขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน
มั่วสุมก่อความวุ่นวาย กีดขวางการจราจร ตั้งวางวัตถุบนถนน
โดยไม่ได้รับอนุญาต สาดสีลงบนพื้นถนนกีดขวางทางสาธารณะ
สาดสีใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็ข้อหาเรื่องการใช้เครื่องขยายเสียง

ทีนี้ค่ะก็ต้องมองไปข้างหน้าสำหรับการชุมนุมในวันพรุ่งนี้นะคะ
เพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมก็มีนัดรวมตัวกันชุมนุม
คือในวันพรุ่งนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมการรวมตัวกันชุมนุม
ไม่ได้มีแค่กลุ่มคณะรัศดรหกสามนะคะก็จะมีแนวร่วมกลุ่มอื่นด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไล่เรียงดูค่ะว่าเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีกลุ่มไหนยังไงกันบ้าง
อดีตพระพุทธอิสระเชิญชวนให้ประชาชนใส่เสื้อสีเหลือง
ไปรวมตัวกันที่ลานพระราชวังดุสิตหรือว่าลานพระบรมรูปทรงม้าในเวลาเก้าโมงเช้านะคะ
นายศิระเจนจาคะจะนำชาวหลักสี่กว่าห้าร้อยคนใส่เสื้อสีเหลืองร่วมรับเสด็จที่ลานพระบรมรูปทรงม้าน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเก้าโมงเช้าเช่นเดียวกันนะคะ
เรารวบรวมทุกกลุ่มเลยนะคะที่จะออกมาในวันพรุ่งนี้นะคะ
พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะก็บอกว่าจะรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จที่ลานพระบรมรูปทรงม้าพรุ่งนี้ สิบโมงเช้า
นายสุเทพเทือกสุบันประธานมูลนิธิมวลมหาประชาชนเพื่อการปฏิรูปประเทศไทย
โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าจะร่วมเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
ที่บริเวณลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์ถนนราชดำเนินในเวลาบ่ายโมงครึ่งค่ะ

เดี๋ยวบ่ายสองค่ะทางกลุ่มคณะราษฎรและกลุ่มแนวร่วมเขานัดรวมตัวกันนะคะ
ชุมนุมกันที่อนุสวรีประชาธิปไตยเขาจะมีการทำกิจกรรมเก็บกระถางต้นไม้คืน
และกิจกรรมบนเวทีชั่วคราวที่จุดนั้นนะคะบ่ายสองพรุ่งนี้นะคะ
แพทย์วรงเดชกิจวิกรมหัวหน้ากลุ่มไทยพักดีโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
บอกว่าจะไปร่วมรับเสด็จที่หน้าวัดพระแก้วก่อนห้าโมงเย็น
และเชิญชวนประสบกนิกรชาวไทยใส่เสื้อสีเหลืองร่วมรับเสด็จด้วย
สำหรับการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรพอมีการรวมตัวกันทำกิจกรรมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่เขานัดกันบ่ายสองวันพรุ่งนี้นะคะ
ทางกลุ่มบอกว่าจะเคลื่อนขบวนไปทำเนียบรัฐบาลตอนสี่โมงเย็น
แล้วก็จะมีการปักหลักค้างคืนกันด้วยค่ะ
ส่วนเวทีใหญ่ก็จะเป็นของคณะราษดรนะคะ
สิ่งที่มาร่วมกันชุมนุมในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการประกาศข้อเรียกร้องสามอย่างหลักๆนะคะ
อันดับแรกก็คือให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี
คือจะต้องเปิดประชุมวิสามันเพื่อรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูลจากภาคประชาชนในทันที
และสามก็คือเรื่องของการปฏิรูปสถาบัน
นี่คือสามข้อเรียกร้องของคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าดูจากแผนที่นะครับทุกผู้ชมครับ
วันพรุ่งนี้นะครับสิบสี่ตุลาคม
ในพื้นที่ถนนรัชดำเนินนะฮะยาวมาถึงธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ย
ถ้าดูแผนที่เนี่ยจะเห็นว่าพรุ่งนี้นะครับ
จะมีหลายกลุ่ม ต่างวัตถุประสงค์กัน ค่ะใช่ค่ะ
ตั้งแต่เช้านะครับมาถึงเย็น
แต่จะมีกลุ่มของคณะราชสดรหกสามนะฮะ
ตรงจุดอนุสวรีประชาธิปไตยตรงนี้
ที่เขาประกาศแล้วว่าเขาจะค้างคืนเพราะว่าเขาจะเคลื่อนขบวนไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
จุดเริ่มต้นสิบสี่นาฬิกาเนี่ย
จะไปเอาพวกกระถางต้นไม้ที่วางไว้โดยรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ย

บอกว่าต้องการขอคืนอนุสวรีประชาธิปไตยให้กับประชาชนนะครับ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับทุกผู้ชมครับเรื่องของการดูแลพื้นที่ต่างเนี่ยนะฮะ

มาตรการในการที่จะดูแลตรงนี้นะครับ
พันตำรวจเอก วัชรวี ธรรมเสมาผู้กำกับการสี่กองบังคับการตำรวจสันติบาลสาม
ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
บอกว่ามาตรการในการดูแลพื้นที่ธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ย
เดี๋ยวต้องดูสถานการณ์ก่อนนะฮะ

จะให้กลุ่มผู้ชุมนุมอยู่แค่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษถนนพิษณุโลกมาได้แค่นี้หรือไม่เนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวต้องรอดูสถานการณ์อีกทีนึงนะครับว่าวันพรุ่งนี้จะประเมินแบบไหนอย่างไร
คงต้องดูจำนวนผู้ชุมนุมเป็นหลักด้วย
ส่วนแนวโน้มว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะมายังธรรมเนียบมาตั้งเวทีนะครับ
ตรงนี้เจ้าหน้าที่จะพยายามใช้การเจรจาก่อนนะครับ
โดยจะให้การเจรจาต่างเนี่ย เป็นจุดไปนะครับ
ว่าจะสามารถเจรจาตกลงกันตรงไหนแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
รั้วลวดหนามหีบเพลงที่จะเป็นลวดหนามแบบกลมใหญ่สูงนะฮะ
เอาตรงเนี้ยมากันพื้นที่นะครับก็คงจะเหมือนกับในช่วงการชุมนุม
เมื่อ สิบเก้า ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาที่ธรรมศาสตร์และก็ท้องสนามหลวงนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับ ตอนนี้นะครับทางตำรวจนะฮะ
ได้มีการแถลงโดยกองบัญชาการตำรวจนครบาน
และกองบังคับการตำรวจจราจรนะครับ
แถลงเกี่ยวกับการดูแลความปลอดภัยแล้วก็ความเรียบร้อย
โดยรอบพื้นที่ต่างนะครับทั้งอนุโสรีประชาธิปไตย
แล้วก็พื้นที่ถนนรัชดำเนินนะครับมาถึงธรรมเนียบรัฐบาล
เน้นหลักคือต้องไม่มีการปิดการจราจรนะครับ
ให้ผู้ชุมนุมเนี่ยชุมนุมอยู่บนบาดวิถีหรือว่าทางเท้าเท่านั้น
เนื่องจากพรุ่งนี้เป็นวันทำงานนะฮะเป็นวันทำงานปกตินะครับ
หากผู้ชุมนุมมาเป็นจำนวนมากแล้วลงถึงพื้นผิวถนน
แบ่งเป็นสองระดับก่อน คือถนนรัชดำเนินเนี่ยตั้งแต่แยกข้อ
ถึงแยกสะพานวัญชาตินะฮะ
และระดับสองก็คือขยายการปิดการจราจรไปที่บริเวณแยกผ่านพิภพลีลา
แล้วก็แนะประชาชนว่ามีห้าเส้นทางหลักนะครับที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ

แต่ว่าท่านต้องหลีกเลี่ยงแล้วล่ะเพราะว่ามีหลายกลุ่มเหลือเกินนะครับ
วันพรุ่งนี้นะครับถนนรัชดำเนินกลางถนนดินสอถนนตะนาวถนนหลานหลวง
และสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
แล้วเมื่อถึงเวลาถ้าผู้ชุมนุมกลุ่มคณะราษฎรหกสาม
จากอนุสวรีประชาธิปไตยที่บอกว่าจะเคลื่อนขบวนไปยังธรรมเนียบรัฐบาล
หากมีการเคลื่อนขบวนก็ต้องมีการปิดการจราจรเป็นช่วงไปนะครับ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องประเมินสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่ง
จุดนี้พ้นตรงนี้ผ่านตรงนั้นพ้นตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
จะปิดจะเปิดตรงไหนแบบไหนอย่างไรนะครับ
บรรยากาศในช่วงค่ำวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

อำเภอคลองหลวงปฐุมธานีสถานที่ควบคุมตัว
กลุ่มผู้ชุมนุมที่ถูกควบคุมไปเมื่อช่วงบ่าย

วันนี้เจ้าหน้าที่ณขณะนี้ก็

เข้มงวดแล้วครับ ทางผู้บังคับการ

หลังจากนำตัวกลุ่มผู้ชุมนุมมาควบคุมตัวที่นี่

ไม่ให้เกิดความวุ่นวายตามมาภายหลัง
ส่วนการแจ้งข้อหาการดำเนินคดีนั้น

คือสนสำราญราชเนี่ยเขาก็รับช่วงต่อไป

ใช่ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณผู้ชมอยู่กับเรา